พี่ไมค์พี่รมพรค่ะลูกสาวสามคนนะคะอยู่ที่แคนาดาตอนนี้
ประสบความสำเร็จนะคะในเรื่องการเรียนนี่พี่ไมค์นะคะเขาเพิ่งไปเยี่ยมลูกมา
แล้วเขาก็กลับ มาเล่าโมเมนต์ประทับใจให้เรา ฟัง นี่แหละคุณผู้ชมไม่มันสามคนเปิดหน้าให้ ดู นี่มา
ไมค์พี่รมพรค่ะเพิ่งได้มีโอกาสเดินทางไปเยี่ยมลูกสาวทั้งสามคนที่แคนาดานะ
หลังจากไม่ได้เจอหน้ากันเลยมานานหลายปีเพราะว่าโควิดไง
บอกว่าเห็นการเติบโตเห็นความก้าวหน้าของลูกเนี่ย
หัวอกคนเป็นพ่อเนี่ยมันภาคภูมิใจสุดไปเลย
โดยลูกสาวของพี่ไมค์ค่ะคนโตเนี่ย
ส่วนคนที่สองค่ะเรียนจบทางด้านบริหารการจัดการทำงานค่ะ
แล้วก็ทำงานแล้วด้วยเช่นกันคุณผู้ชมค่ะ
ส่วนคนที่สามเนี่ยเพิ่งเดินทางค่ะ
มาเรียนต่อมหาวิทยาลัยได้ สี่ถึงห้า เดือนนะคะ
สัญญาว่าจะนำปริญญากลับไปฝากคุณพ่อ

เขาไปทำงานเสิร์ฟร้านอาหารด้วยนะ
การเมืองนอกมันทั้งหนักทั้งแบบใหญ่คุณผู้ชม

เรียนเรื่องการเงินไม่หวังว่าอนาค
ตเนี่ยอาจจะมาต่อยอดนะคะ ธุรกิจเนี่ยที่พ่อสร้างไว้ แต่ก็ไม่ได้ บังคับนะ แล้วก็ไม่ได้ กะเกณฑ์อะไร เพราะว่าอยากให้ลูกๆเนี่ยเดินตามความชอบความฝันของตัวเอง มากกว่าเดี๋ยวไปฟังเสียงพี่ไมค์ กันค่ะปลาร้าฮะ แต่ละสูตร สูตร ส้มตำ สูตร สมุนไพรชุด
สิ่งไหนที่เราคิดว่ามันเหมาะสมที่เราอยากทำ
อยากจะหาอนาคตอยากจะหาประสบการณ์
ก็ ก็ส่งเสริมบอกแล้วก็บอกลูกเขาว่า

ฉะนั้น จะอยู่ไกลกันขนาดไหน
แต่ถามว่าเรามีความผูกพันพ่อแม่ลูกกันเนี่ย
บอกได้เลยว่า ลูกมีโอกาสว่างก็บินมาหาพ่อ
พ่อมีโอกาสว่างก็บินไปหาลูก